ช่วงนี้เรื่องของอะไรที่มันย้อนยุคนี้มันก็ยังอินอยู่นะ

ย้อนยุคกันไปเลยกับคาเฟ่

คาเฟ่เดี๋ยวนี้เขาก็ทำเป็นแบบย้อนยุคเป็นแบบโบราณเหมือนกัน
สไตล์เรือนไทยนะคะไปดูกันที่ย่านบางใหญ่
คาเฟ่ย้อนยุคแห่งนี้ขายอะไรบ้าง
หน้าตาเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า
เจ้าทั้งหลายโปรดตามข้ามาทางนี้เจ้าค่ะ
วันนี้พามาสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ

เพื่อสัมผัสบรรยากาศไทย
เรือนไทยและอาหารไทย
บอกได้เลยว่ากำลังฮอตฮิตติดลมบนสุดเจ้าค่ะ
พนาสมรีสอร์ทและพนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่
ที่มาพร้อมกับกระแสไทยย้อนยุค
อย่างพนาคาเฟ่ที่กำลังโด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียล
เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในโรงแรมพนาสมรีสอร์ท
ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่เรือนไทยสไตล์โบราณ
เก่าแก่ริมบึงบัวอายุกว่าหนึ่งร้อยปีหลังนี้ล่ะค่ะ
บ้านเรือนไทยหลังนี้ค่ะเป็นบ้านจากอยุธยาที่เรายกมาอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะ
เป็นบ้านเก่าของคุณย่าก็เลยคิดว่าอยากจะยกมาไว้ที่นี่ทำอะไรสักอย่าง
เราก็เลยเปิดเป็นร้านพนาคาเฟ่
พนาคาเฟ่ตั้งอยู่ในเรือนไทยริมสระบัว เข้ามาแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆ
เพราะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ตามสไตล์บ้านทรงไทยโบราณ
มีมุมสวยให้ได้ถ่ายรูปกันมากมาย ทั้งมุมไทยๆบนเรือนไทย
มุมเก๋ริมสะบัวหรือสาลากลางน้ำ
ที่บรรยากาศเนี่ยสบายเกินจะบรรยายเชียวล่ะค่ะ
ส่วนเมนูน้ำอะค่ะจะมีเป็นยูสุครัชอันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มยูสุนะคะ
ปั่นกับ honey lemon แล้วก็อีกเมนูคือเป็น black tea peach
Black Tea Peach ค่ะก็จะให้ความรู้สึกแบบสดชื่น
เป็นน้ำโซดาที่มีกลิ่นแบล็คทีคือหอมของแบล็คที
แล้วก็มีรสหวานของพีชอยู่
จากเครื่องดื่มเอาใจวัยรุ่นแล้ว
ยังมีเมนูอาหารไทยแท้ฝีมือคุณแม่
ที่มีประสบการณ์ด้านการทำอาหารมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย

เพราะฉะนั้นอาหารไทยที่ทำเนี่ยจะค่อนข้างรสชาติจัดจ้าน
ลูกค้าที่มาทานก็จะติดอกติดใจกัน
จะเป็นหลักจะเป็นห่อหมกปลาแล้วก็เป็นพวกหลน
พะโล้เองก็เป็นรสชาติที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อาหารไทยขนาดแท้เมนูแรก
ยกให้หลนเต้าเจี้ยว
รสมือคุณแม่สูตรโบราณของแท้แน่นอน
เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว
ก็เข้าครัวลงมือทำกันได้เลย
ตั้งใจทำขนาดนี้รสชาติไม่ธรรมดา

แต่เป็นเมนูประจำร้านเชียวนะจะบอกให้
ยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ฝีมือการทำห่อหมกปลากระพง
ของลูกสาวอย่างคุณมัดก็ไม่เบา
วิชาการทำอาหารจากคุณแม่มาเต็ม
เพิ่มความอร่อยด้วยการหยอดกะทิตาม
แล้วนึ่งต่อราว สิบห้า นาที
ก็ได้ลิ้มรสของห่อหมกที่อร่อยเด็ด
ไม่เหมือนที่ไหนเลยเจ้าค่ะ

เมนูไข่พะโลก็โกดใช่ย่อย

ทานอาหารไทยในบรรยากาศไทยแบบนี้
เชิญที่พนาสมรีสอร์ท
และพนาคาเฟ่นะจ๊ะ
เจ้าทั้งหลาย

แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยๆที่พนาคาเฟ่กันนะคะ
เรายินดีต้อนรับเสมอค่ะ เชิญนะจ๊ะอเจ้าทั้งหลาย ดีมากเลยอยากไปทานจังเลยไข่